โมเนี่ยคือเกี่ยวข้องหลายฝ่ายมากนะคะเรื่องของทนาย

แล้วก็ยังมีคุณปอคุณโรเบิร์ตโยคี
อันนี้เราก็ติดตามกันต่อเนื่องเหมือนกันบรรยากาศความเคลื่อนไหวที่ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเนี่ยนะคะ
ทีมข่าวบอกว่าวันนี้ไม่พบความเคลื่อนไหวของคุณปอกับคุณโรเบิร์ต

เมื่อวานคือเห็นที่ออกมาเหมือนกับทานอาหารใช่ไหมคะ

ใช่แต่ว่าตอนนี้ยังไม่พบความเคลื่อนไหว
พอสอบถามผู้ปฏิบัติธรรมทราบว่าทั้งสองคนก็ตื่นมาทำวัดเช้า
แต่ว่าไม่ได้ออกไปตามพระภิกษุบินทบาทนะคะ
ธรรมสถานวิโมกศิวาลัยอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรีวันนี้
พบว่าผู้ปฏิบัติธรรมรวมถึงปอและโรเบิร์ตตื่นขึ้นมาสวดมนต์ทำวัดเช้ากันตั้งแต่ ห้านาฬิกา
เหมือนทุกวันค่ะแต่ทีมข่าวเนี่ยไม่พบว่าทั้งสองคนเนี่ยได้ตามพระภิกษุออกไปช่วยรับบิณฑบาต
มีเพียงรถกระบะของวัดท่าไม้ออกไปเมื่อสักครู่เนี่ยอย่างเงี้ยนะคะที่ออกไปรับบิณฑบาต
จากการสอบถามพระปัฐพงศ์ปุญญวโส พระภิกษุที่ดูแลธรรมสถานวิโมกศิวาลัยบอกว่า
ตั้งแต่เช้ามืดค่ะปอและโรเบิร์ตนั่งสมาธิวิปัสสนากรรมฐาน
ก่อนจะออกมาทำวัดและกลับเข้าไปปฏิบัติธรรมภายในโซนปฏิบัติธรรม
แต่ว่าทางพระสงฆ์เนี่ยงดให้ทั้งคู่ออกรับบินทบาทเพราะกลัวจะเสียสมาธิ
ยังมีประเด็นที่สื่อมวลชนเนี่ยยังคอยติดตามอยู่ก็เลยยังไม่อยากให้ออกไปนะคะ
ยืนยันว่าทั้งคู่ไม่ได้หลบหนีค่ะ
ส่วนช่วงแปดนาฬิกาที่ผ่านมามีพระสงฆ์และผู้ที่มาปฏิบัติธรรม
ออกมาถวายพระทหารเช้าให้กับพระสงฆ์ก็ยกเว้นคุณปอกับโรเบิร์ตอีก
ส่วนโรเบิร์ตอยู่กับคุณแม่และครอบครัวที่เดินทางมาร่วมทำวัดเช้าด้วย
ตั้งแต่สี่นาฬิกาที่ผ่านมานะคะ
พอมาถึงช่วงเที่ยงผู้สื่อข่าวนี้เกาะติดทุกช่วงเวลาเลยนะคะ ค่ะ
พบว่าโรเบิร์ตและปอเดินทางออกมารับประทานอาหารเที่ยงบริเวณหอฉัน
แต่ทั้งคู่ก็ขอความร่วมมือจากสื่อมวลชน
งดการบันทึกภาพและสัมภาษณ์ด้วย

ต้องการความสงบในการปฏิบัติธรรมนะคะ
โรเบิร์ตออกมาแจ้งกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีด้วยว่า
ตนเองและปอยไม่ได้หลบหนีไปไหน
จะปฏิบัติธรรมให้ครบตามกำหนดคือถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคมนี้
ส่วนแม่และคนในครอบครัวของคุณโรเบิร์ตก็ยังร่วมปฏิบัติธรรมอยู่ด้วยเนี่ยนะคะ
ทุกคนปฏิเสธที่จะให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชน

เขาบอกว่าเนี่ยครอบครัวมาเนี่ยมามีภรรยามีคุณแม่มาเยี่ยมคุณโรเบิร์ตด้วย
แล้วก็มีการมาทำบุญนะคะที่วัด
แต่ก็อยากจะบอกว่าแหมไม่อยากจะให้นักข่าวไปตามติดชีวิตเขามาก
เดี๋ยวมันจะเหมือนกลายเป็นว่าโอ้โหนี่มันตามติดชีวิตเหมือนแพนด้า